ลงใต้ไปที่จังหวัดสุราธานี

ตลาดตลาดสะพานโค้งหนึ่งร้อยปี
เห็นไหมมันโค้งเชื่อมต่อระหว่างตึกกันแบบนี้

ไม่ต้องขึ้นไปข้างบนนะครับ ผมเน้นให้ลงไปเที่ยวข้างล่างเป็นตลาดครับ อยู่ข้างล่าง
เป็นตลาดสะพานโค้งร้อยปี
โอ้โหเขาบอกว่าเป็นตลาดนัดแนววินเทจนะครับ

และอาคารเก่าแก่กว่าร้อยปีเลยทีเดียว

อยู่ในเขตเทศบาลนครสุราธานี
เขาบอกว่าจะมีตั้งแต่ในช่วงเย็นย่ำไป
จนถึงค่ำคืนในวันหยุดสุดสัปดาห์นะครับ
ก็จะมีประชาชนทุกเพศทุกวัยเลย

แล้วก็ถ่ายรูปเซลฟี่กันอย่างสนุกสนาน

ตลาดสะพานโค้งร้อยปีเขาได้ปรับปรุงภูมิทัศน์โดยรอบนะครับ
เพื่อสร้างความสวยงามให้กับอาคารเก่าดั้งเดิมไง
พร้อมทั้งประดับไฟสวยงามเพื่อสร้างบรรยากาศเนี่ยนะ
เหมาะกับการพาครอบครัวไปเดินเล่น

ถ้าน้องใบตองไปก็เหมาทั้งตลาด้ แล้วครับ โอใช่คุณ ดิฉันชอบไปเดินตลาดแบบนี้นะ มันมีแบบของ โบราณของเก่าๆของกินอร่อยๆ เยอะ ใช่ อะ ก็แน่ ละ ไป แล้วครบเลยนะน้องใบตอง ตามสโลแกนของเขาก็คือช็อป
ชมชิมแชะเช็คอิน โอ้ ช็อปชมชิมแชะเช็คอิน ชิวชิวชิว ชิวชิวชิว ชิว ชิวๆก็ไปสิไปเที่ยวแบบชิ วๆวัยรุ่น เขาชอบเรียกกันแบบ นี้ อะจุดเด่นของตลาดแห่งนี้ก็อย่างที่บอกนะครับตึกโบราณในสไตล์ที่เป็นสถาปัต ชิว ชิว ชอบ ค่ะ
กรรมชิโนโปรตุกิสนั่นเองนะครับและที่สำ